ผัวเมียคู่หนึ่งเลิกรากันไปสักประมาณหนึ่งเดือน
แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นวันเกิดของลูกชาย
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเป่าเทียน

แม่เนี่ยตัวฝ่ายแม่ซึ่งเลิกกับสามีแล้วเนอะ

อดีตสามีไม่รู้มันมีความแค้นอะไร
เอาปืนยิงตัวเขาตาย
แล้วก็เอาปืนยิงตัวเองหวังจะตายตามแต่ไม่ตาย
สุดท้ายนะไอ้คนยิงเขาอะ

เหมือนแบบคืออยากจะตายนะแต่มันไม่ตาย

คุณสี่ขวบเด็กรู้เรื่องแล้วนะคะ
ภาพนี่กล้องวงจรปิดจับเห็นไหมฮะ
จับได้ทุกอย่างยิงเมียตัวเองครับ
แม่ยายก็ไปลูกก็ล้มลงไปด้วย
เพราะว่าเมียอุ้มลูกอยู่ตอนโดนยิงอะ

ไม่อยากจะคิดว่ามันมีความฝังใจเด็กเอาไว้ขนาดไหนนะฮะ
อันนี้เป็นนาทีที่นายสิทธิพรวันดีหรือว่าอาร์ตอายุ ยี่สิบแปด ปี
เอาปืนยิงอดีตเมียตัวเอง
คือนางสาววรวรรณสังวิเศษหรือว่าเนธอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตภรรยาที่เพิ่งเลิกกันไปหนึ่งเดือนนะฮะ
ก็เสียชีวิตคาที่เลยนะต่อหน้าลูกชายวัยเพียงสี่ขวบนะฮะแล้วก็นางทวรรัฐอันนี้เป็นแม่ยาย
วันเกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นวันพุธที่ผ่านมาคุณผู้ชมนะฮะนางสาวเนธเนี่ยผู้ตายเนี่ยพาลูกชายไปส่งที่บ้านเพื่อนของอดีตสามี
เพราะว่าเป็นวันเกิดของลูกพอดี มีการจัดงานอยู่ที่อำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาก็มีการจัดงานให้กับลูกชาย
มีความสุขนะค่ะนี่ลูกชายอันนั้นก็อดีตสามี

ให้ลูกชายอยู่กับพ่อกันไปนะครับ
ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงโอ้เนี่ย
ลูกชายมีความสุขตบไม้ตบมือกันไปนะฮะ

มีลูกชายวีดีโอคอลมา
ก็คือเอามือถือของพ่อวีดีโอคอลไปหาแม่
บอกว่าแม่อยู่บ้านพ่อแล้วมารับหน่อย
ระหว่างที่คอกันอยู่เอ๊ะทำไมภาพข้างหลัง

เอาแม่ยายไปด้วยคือมันยังไงทำไมอดีตสามีถึงเล่นปืนอยู่

ใช่มันกลัวเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุปืนลงปืนลั่นอะไรขึ้นมาทำยังไง
พอขับรถไปถึงเห็นลูกชายอยู่กับอดีตสามีรออยู่หน้าบ้านตามภาพเมื่อสักครู่เลย
ก่อนที่อดีตสามีใช้ปืนยิงนางสาวเนธสองนัดเสียชีวิตคาที่ ล้มลงไป
ลูกคาอกอย่างนั้นแม่ยายก็ยืนอยู่อย่างนั้น
สุดท้ายนะมือปืนเนี่ยก็เอาปืนกระบอกเดียวกันยิงขมับตัวเองเพื่อจะตายตามไป
แต่ไม่ตายตาหลุดออกจากเบ้าอาการสาหัสเลย
ตัวแม่ยายนะโอ้ยร้องไห้ร้องห่มเป็นลมหลายรอบทีเดียวนะฮะบอกว่า
โอ้โหลูกสาวเธอกับอดีตลูกเขยเนี่ยนะมีลูกกันหนึ่งคนเพิ่งเลิกกันหนึ่งเดือน
ไม่คิดว่าลูกเขยจะทำกันแบบนี้
เดือนเดียวความรักของคุณมันหายไปไหน
ทำไมมันกลายเป็นความแค้นถึงขั้นกับต้องฆ่ากันตายแบบนี้
เอาไปฟังเสียงแม่ยายครับ ถามว่าชดใช้กันคุ้มไหมชีวิตทั้งชีวิตเนี่ย เขาต้องรับผิดชอบดิ ใช่เขาต้องรับ
ผิดชอบในสิ่งที่เขาทำไม่อยากเอ่ยถึงเขา เพราะใจเขาไม่ได้เหมือนคนแล้วคือไม่มีประโยชน์ที่เราจะพูดถึงเขา
ถ้ามีความเป็นคนก็คงไม่ทำแบบนี้
ถามแม่ของผู้ก่อเหตุบ้างดีกว่านางสมจิตเป็นแม่ของมือปืน
ตาขวาก็มองไม่เห็นเพราะว่าเขาเนี่ยเอาปืนยิงเข้ากระโหลกตัวเองนะฮะที่ขมับ
เสียใจมากเหมือนกันไม่คิดว่าลูกชายจะมาทำเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะช่วยกันดูแลหลานอย่างดีที่สุดนะครับ
คนเดียวไม่ได้ล่ะลูกเรามันก็ต้องไปรับนะ รับกรรมของเขาไปแม่รักหนูไหม มันอายุยี่สิบแปดปีมันไม่เคยถามคำนี้เลยนะบอกรักลูกรักรักทุกคน แม่หนูจะไปแล้วนะ โทรไปขอเงินด้วยใช่ไหม?
โทรไปขอพันหนึ่งป้าก็โอนมาให้แม่ฝากน้องแอลด้วยนะ
สงสารคนเป็นแม่เหมือนกันนะคะ

ทรมานกันหมดทั้งแม่ทั้งสองฝ่ายเลย
ตัวคนยิงเองก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดหรือเปล่า

คือแม่ของผู้หญิงแม่ของฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตบอกว่า

คุณผู้ชมคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเหมือนกันนะว่า
ดีคนที่ทำคนที่ฆาตกรเนี่ยไม่ต้องตายหรอก
อยู่ใช้กรรมมันไปแบบนั้นแหละ

ถ้าเกิดอาการดีขึ้นคงจะมีการสอบปากคำต่อไป

ตาบอดตาบอดเพราะตาซ้ายหลุดตาขวาก็มองไม่เห็น